ครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับเขาพากันไป
ทานอาหารก็ไปทานซุกี้ที่ร้านดังในห้าง
ก็ไปเลี้ยงส่งจะมีคนเดินทางไปต่างประเทศ
กินกันอยู่จู่ชายวัยหกสิบหกปี

ค่ะมีอาหารบางอย่างไปติดในคอ
คุณผู้ชมพยายามช่วยแล้วช่วยไม่ทันคุณผู้ชมคือเขาสำลักเป็ดย่างครับ
ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับมีอาการคล้ายกับคนสะอึก
สะอึกอยู่แบบนี้หลายทีนะคะ
ญาติก็เลยพยายามที่จะตบหลัง ครับ
เอาเศษชิ้นส่วนอาหารเนี่ยออกมา
ตอนแรกเป็นชิ้นส่วนของผัก เป็นผักก่อนนะฮะ
ตอนหลังพออ้าปากดูมีเป็ดย่างติดอยู่ใน
สองสามชิ้นและสุดท้ายเสียชีวิตเลยนะครับ
กับเหตุการณ์ในครั้งนี้โดยตำรวจภูทรธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมกับทีมแพทย์แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันอยู่ครับ
เดินทางไปตรวจสอบเหตุการณ์มีผู้เสียชีวิตในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายรังสิตนครนายกตำบลบึงยี่โถอำเภอ
ธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีครับพอไปถึงเนี่ย
บริเวณที่ลานจอดรถของห้างนี้นะครับไปพบศพของนายสุเทพสารกุลอายุหกสิบหกปี
นั่งอยู่บนรถเข็นสวมเสื้อยืดคอปกสีขาวนุ่งกางเกงขาสั้นสีเทา
และมีญาติเนี่ยยืนรวมตัวกันอยู่พร้อมกับพนักงานของห้างก็ยืนอยู่นะครับ
ญาติเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ก็เดินทางมากันกับญาติญาติทั้งหมดสี่คนเพื่อไปทานอาหารกลางวันที่ร้านซุกี้ชื่อดังร้านหนึ่ง
ห้างสรรพสินค้าดังกล่าวนะฮะพอสั่งอาหารมาต่างคนก็ต่างกินต่างทานกันไป
ก็ทำซุกี้กันไปนะสั่งมาเยอะมากมายทีเดียวพอทานไปสักพักหนึ่ง
ผู้ตายเนี่ยมีอาการคล้ายอะไรบางอย่างติดคอครับนั่งนิ่งไปเลยนะฮะ
จนพวกตนเนี่ยลุกไปช่วยตบหลังกันคือบางทีเนี่ยเราก็เคยชินนะ
พอมีคนอาหารติดคอก็ตบหลังเพื่อให้มันแบบสำรอกออกมาคายออกมานะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเหมือนจะสำลักผักคุณผู้ชมแต่เขานั่งตัวเกร็งแล้วก็หายใจไม่ออก
ญาติญาติก็ยังคงตบหลังกันต่อไปแต่ว่าไม่มีอาหารอะไรออกมาอีก
ก็เลยง้างปากดูโอ้โหเห็นในคอเนี่ยมีเป็ดอยู่สองสามชิ้นอืม
ก็เลยเอามือเนี่ยล้วงออกมาก่อนที่ผู้ตายจะแน่นิ่งไปและหยุดหายใจคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เลยไม่ได้โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบจากนั้นห้างเองก็ให้พนักงานนำรถเข็น
ผู้เสียชีวิตออกมารอตำรวจที่บริเวณด้านนอกห้างคือตรงนี้แหละนะฮะ

ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเอ่อ
ก็นั่งคุยกันก็กินปกติไม่มีอะไรตอนมาจากบ้านก็ปกติเดินมาปกติ อ่า
พอ นั่งกินเนี่ยเขาก็นั่งอึกพออึกไป สำลักเหรอ?
สำหาสำลัก สำลัก ไม่รู้ น่าจะเป็นอาหารไออาหารเนี่ย สำลัก สำลักอะไรรู้ปะ เออ เออเออแล้วไงต่อ
ปากออกมา แล้วพอพอเขาออกออกอีกทีหนึ่งกับเอามือตบข้างหลังเนี่ยก็ออกมาอีกทีทีนี้พอจับ ปากง้างออกมาเห็นมีดเป็ดก็เลยล้วงออกมาอีก ล้วง

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทยุทธภูมิโพอุดมนะครับเป็นพนักงานสอบสวนสพธัญบุรี
ก็กล่าวว่าหลังจากที่มาตรการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับและตรวจสภาพศพในเบื้องต้นแล้ว
จึงได้ให้ทางด้านของกู้ภัยนำศพส่งไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อไปหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงกันต่อไปนะครับ
เหตุการณ์ไม่คาดคิด นะคะบางทีกำลังกินกิน เร็วไปกินเยอะไปอะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ อืมครับ อืมใช่ครับ